คืออย่างที่ทราบไปว่า ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศ
แน่นอนเราได้เห็นป้ายหาเสียงกระจายอยู่ในหลายจังหวัดนะคะ
เพราะฉะนั้นนี่ค่ะร้านรับฝากสัตว์เลี้ยงเขาโหนกระแสเลือกตั้ง
ทำป้ายโปรโมทร้านออกมาที่ดูยังไงยังไงก็ป้ายหาเสียงหรือเปล่า
อะไรฮะต้องกากบาทเบอร์อะไรของเด็กชายหมูหลุมเนี่ย

ดูสิ โหวตเลือกเนี่ย เอ็กซ์ เนี่ย
เด็กชายหมูหลุม น่ารักทีเดียวนะคะ เดี๋ยวดูสโลแกนหน่อยสิ
หอมสะอาดสดชื่นกินอิ่ม นอนอุ่นหลับสบาย
นี่แล้วก็ข้างล่างฮิปปี้แฮปปี้อะไรของเขาเนี่ยนะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะมองเผินก็นึกว่าป้ายหาเสียงอะเนาะ
แต่ยังไงค่ะผู้สมัครไม่ใช่คนกลายเป็นเด็กชายหมูหลุมนะคะ
เป็นน้องหมาฟันพันเฟรนบูด็อกใช่ไหม

โลแกนอย่างที่บอกไปหอมสะอาดสดชื่นกินอิ่มนอนอุ่นหลับสบาย
ป้ายนี้ค่ะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ
ของร้านฮิปปี้แฮปปี้กรูมมิ่งค่ะ

เขารับบริการอาบน้ำตัดขนรับฝากหมาแมว
เขาตั้งอยู่ในเทศบาลเมืองน่านนะคะที่จังหวัดน่าน
และภาพนี้ค่ะก็ถูกแชร์อยู่ในกลุ่มคนรักสัตว์
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปหาเจ้าของร้านนะคะชื่อคุณปอ
คุณปอให้ข้อมูลค่ะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด
ร้านได้รับผลกระทบลูกค้าไม่ค่อยเข้ามาใช้บริการเลย
เงียบหายไปก็เลยเอ๊ะทำป้ายประชาสัมพันธ์ใหม่ดีกว่า
เห็นว่าช่วงนี้ตรงกับช่วงหาเสียงพอดีก็เลยเกิดป้ายดีขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะ
ถามต่ออ้าวแล้วมายังไงเนี่ยเด็กชายหมูหลุมเนี่ยมายังไงนะคะ
เขาบอกว่าน้องน้องหมาพันเฟรนบูร็อกในภาพเนี่ยนะคะ

นิสัยน้องดีมากเป็นมิตร
ไม่ว่าใครจะนำน้องหมามาน้องแมวมามาฝากเลี้ยง
เขาก็จะเป็นพี่เลี้ยงเอาใจใส่ดูแลเป็นเพื่อนเล่นอย่างดี

รับแขกดูแลน้องนะคะ

หากใครไปเที่ยวน่านแล้วอยากฝากหมาแมวเอาไปเลี้ยงนะคะ
หรือว่าอยากตัดขนน้องหมาน้องแมวก็ไปฝากไว้ที่ร้านได้เลยนะคะ
พิกัดเนี่ยอยู่ตรงข้ามร้านอาหารสวนทุ่งพึ่งที่จังหวัดน่าน
ส่วนเมื่อกี้น้องตัวเล็กบอกพี่หมูหลุมเลียหนูอยู่ได้

พี่หมูหลุมปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวบ้างก็ได้